กองบัญชาการตำรวจนครบาลประเมินว่ามีประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมศิรการพระภูบาลนวมินทร์จำนวนกว่า ห้าพัน คนนะคะ
ขณะที่การจราจรบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลสิริราชนั้นยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและคล่องตัว
เนื่องจากประชาชนใช้บริการรถโดยสารสาธารณะรวมไปถึงเรือสาธารณะค่ะ
บรรยากาศการเดินทางกลับของประชาชนที่มาร่วมงานศิลกรานพระภูบาลนวมินทร์
ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงสวรรคตครบหนึ่งปีที่โรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันจนถึงขณะนี้
ยังคงมีประชาชนจำนวนมากนะคะอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลศิริราชและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่พบปัญหาด้านการจราจรแต่อย่างใด
ขณะที่บริเวณโดยรอบเช่นถนนบรมราชชนนี
ตลอดทั้งสองฝั่งการจราจรสามารถเคลื่อนตัวได้ดี
ไม่มีปัญหาด้านการจราจรเช่นเดียวกันค่ะ
พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูวิจิตรรอง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ประชาชนส่วนใหญ่ที่มาร่วมงานต่างเลือกการเดินทาง
โดยการโดยสารทางเรือและรถประจำทางนะคะ
เพราะว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุด
ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบานจัดกำลังตำรวจ
ดูแลด้านการจราจรตลอดเวลานะคะ
โดยเฉพาะบริเวณแยกสิริราชที่จนถึงขณะนี้
ถือว่าเสร็จสิ้นงานแล้วแต่ก็ยังไม่พบปัญหาแต่อย่างใด

มีประชาชนเดินทางมาร่วมงานจนถึงช่วงค่ำรวมกว่า ห้าพัน คน
ซึ่งก็เต็มพื้นที่ของโรงพยาบาลสิริราชและไม่พบปัญหานะคะ
ขณะที่เรือข้ามฟากซึ่งมีประชาชนใช้บริการจำนวนมาก
ทำให้วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ขยายเวลา
เปิดให้บริการท่าเรือข้ามฟากจนถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา

โดยมีทหารจากกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อย

กรมทหารปืนใหญ่ที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรีกว่ายี่สิบนาย
มาคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยให้ตลอดทั้งคืนค่ะ
ขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะท่าเรือวังหลังท่าเรือข้ามฟาก
จะมีการเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาประมาณสี่นาฬิกา
เนื่องจากคาดว่าพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวัน
ที่จะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาที่โรงพยาบาลสิริราช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าเรือวังหลัง
ค่ะ ขอบคุณคุณวิมลวรรณค่ะ
ติดตาม Express News ได้ใหม่ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา